คุณหนุ่มผู้ไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
เขาบอกว่ามีพิตตี้คนหนึ่งฮะ

มีคนถามใครมีคนถามเยอะมากเลยนะ

เอางี้นะฉันหาเจอแล้ว
คุณเนี่ยไปหาข่าวเนี่ย

ฮะ ไม่ใช่ปะโท

หนุ่มแอปตกใจอีกแล้ว หาล่ะ
แต่อันนี้มันไม่โกหกจากว่าพิตตี้ออกมาแฉเอง

ตบตีกระชากหัว
รัวกระ ทืบ ไม่ปราณี โอ้โ ห
นี่พูดแบบว่าใส่อารมณ์ด้วยนะอ่าน
ตบตีกระชากหัวรัวกระทืบไม่ปรานี

โถบำรุงโอ้มันไม่ตายหรอกรุ่นนี้นรกยังไม่อยากจะรับ

อ้าวบอกไปแล้วค่ะนางเอกวอคือใครบอกแล้วไม่มีข่าว อาชีพพริตตี้นี่เขาทำยังไงกัน กินข้าว พริตตี้เนี่ยมีหลายแบบ มีไม่
นัดไปทานข้าวกันกับบรรดาแบบว่าไฮโซอะไรอย่างนี้
ก็มีแบบเหมือนกับไปนั่งดื่มนั่งเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็มี

คือง่ายล่ะหลังจากที่ไฮโซเนี่ยไปขอพิตตี้สาวก่อน

มาขายตัวที่นี่แล้วมึงจะเล่นตัวทำไมวะ

มาขายตัวที่นี่แล้วมึงจะเล่นตัวทำไม เออ
ล่าสุดนางบอกนางไม่ยอม
นางจะเอาความผิดแบบว่าถึงที่สุด
ขอใช้นามสมมุติแล้วกันชื่อนางสาวออม
เป็นนักศึกษาปริญญาโทด้วยนะคุณ

รู้เรื่องไหนหนุ่มจะไม่ยุ่งแต่หนุ่มรู้ทุกเรื่องจริง

เป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยถ้าพูดไปตกอกตกใจกันเลยว่า

เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเหตุการณ์ฝันร้ายเกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ใช่ก็คือ สองสาม ปีที่ผ่านมาแล้วพี่ในปี สองพันห้า
เธอได้จ้างจากโมเดลลิ่งแห่งหนึ่งให้ไปสร้างความบันเทิงให้กับลูกค้า
หน้าที่ของนางที่โดนจ้างไปเนี่ยหน้าที่ของนางคือ
พูดคุยเล่นเกมร้องเพลง

พูดคุยเล่นเกมร้องเพลงสร้างสีสันภายในงาน
แต่อาจจะต้องมีการดื่มแอลกอฮอล์บ้างมีไหม
เขาก็ยอมรับว่าต้องมีแต่เรื่องเพศสัมพันธ์ไม่รับ

โดยลูกค้าเนี่ยเป็นผู้ชายห้าคน
ทุกคนล้วนเป็นบุคคลที่มีหน้ามีตาในสังคมทุกคน
ลูกค้าชายท่านหนึ่งซึ่งนางสาวออมระบุว่าเป็นลูกหลาน
ของตระกูลดังระดับประเทศ

แหมถ้ามาเป็นคุณนี่มันควรจะต้องได้เล่นละคร
ต้องได้รางวัลตุ๊กตาทองผมจะบอกให้

ฉันไม่รู้ฉันไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
ไปอยู่ในละครหลงไฟ

เขาบอกว่าเป็นลูกหลานของตระกูลดังระดับประเทศ

ไฮโซตระกูลดังจึงด่าทอนางด้วย
มึงมาขายตัวที่นี่แล้วมึงจะเล่นตัวทำไม

ที่มึงเล่นตัวเนี่ยเพราะมึงอยากจะอัพค่าตัวมึงใช่ไหม

แล้วก็คว่างปลาข้าวของกระชากหัวนาง

แล้วก็พยายามทำร้ายนางด้วยขวดแก้วพี่

จริงเหรอ เขาบอกว่าเอา ขวดแก้วเนี่ยไปทำให้แตก โอ้โ ห

โชคดีที่ผู้ชายลื่นล้มไป
นางแล้วก็เลยรอดมาได้

นางเข้าไปทำเป็นไปประคองเป็นยังไงบ้าง
เหรออย่างนี้อะไรอย่างนี้พยายามจะทำเป็นดีด้วย

สงบเขาเลยพอขึ้นได้เสร็จปุ๊บเนี่ย
ผู้หญิงก็เลยได้ทีปุ๊บวิ่งหนีเลย

ผู้ชายเนี่ยนะฮะมาบอกขอหอมแก้มหน่อย

ผู้หญิงก็ทำเป็นเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไหนหนุ่มจะไม่ยุ่งโอ้โหหนุ่ม

กระทืบต่อในห้องน้ำอีก บ้าที่สุด

ส่วนผู้หญิงเขาวิ่งหนีลงไปข้างล่างข้างล่าง

ห้าเจ็ดแต่ผู้หญิงคนนี้ที่วันนี้ก็มาเป็นข่าวมาเล่าข่าว
ความที่สถานีที่บางซื่อนะคุณโดยแจ้งสามข้อกล่าวหาหนึ่งร่วมกันทำร้ายร่างกายสองกักขังหน่วงเหนียว
ทำให้ไม่ได้รับเสรีภาพสามทำให้เสียทรัพย์
แต่คดีเนี่ยพูดตรงนางพูดเลยว่าสามปีผ่านมา
คดีไม่คืบหน้าเลยคดีไม่คืบหน้าเลยนางจึงเข้าแจ้งมูลนิธิส่งเสริมความเสมอภาคทางสังคม
นะฮะนางสาวออมยังระบุว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยังมีพริตตี้
อ้าวแสดงว่าเขาเป็นนิสัยแบบ ผู้ชายไฮโซคนนี้คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เพื่อนพิตตี้นางก็จะเป็น friend กันเนาะนางก็ไปมีกรุ๊ปกรุ๊ปไลน์

ไม่มีไม่มีไม่มี คุณไม่มีคุณรู้

แต่มดดำถ่ายคลิปไว้ให้เมเฟื่องอารมณ์ดู

ทนายก็บอกเฮ้ยนางบอกเนี่ยผ่านมาแล้วสามปี

เพราะว่าหนึ่งทุกคนกลัวอิทธิพล
เขาไม่มีใครกล้าต่อสู้กับความอายุติธรรมนี้เลย

เฮ้ยยอมเพราะว่าเขาเป็นคนที่

ตอนนี้นะฮะก็สำนักงานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
กล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าคดีของเด็กผู้หญิงคนนี้

ผู้เสียหายเป็นผู้ฟ้องคดีเอง
โดยมีทนายรับมอบอำนาจจากผู้เสียหายเนี่ย

ขั้นตอนการไต่สวนมูลฟ้องนั้น

ปัจจุบันนะฮะปัญหาคุกคามทางเพศเนี่ย

มักจะเกิด ขึ้นกับ ผู้ ที่มีสถานะสูงกว่า เยอะมากเลยที เดียว ถูก

จริงแล้วเรื่องนี้ผมก็เข้าใจนะ
ว่าปัญหามันเกิดขึ้นอาจจะเป็นไฮโซแต่ เรื่องเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณก็อย่าไปรับงานแบบ
นี้ก็อย่าไปรับงานที่จะต้องไปกินข้าวกับคนแปลกหน้า
บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างนี้พี่นึกออกไหม
พอรับเงินมาไปนั่งกินเออมันมีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ย

เหมือนเธอเลี้ยงเด็กเขาก็ไม่อาจจะยังไม่อยากกินกับเธอ
สมมุติเธอยังหล่อสมมุติต้องไปเลี้ยงอาเสียบ

มันไม่ใช่อย่างนั้นไงคือมันจะมีระบบอย่างนี้คุณ
สมมุติว่าวันนี้ผมไปกินข้าวกับเพื่อนประมาณสักห้าคนอย่างเงี้ย เออ
ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์นะมานั่งดื่มด้วยกันมานั่งแบบเอออะไรอย่างนี้
นั่นสามทุ่มจนถึงห้าทุ่มนะสองชั่วโมงกลับนะ
กินข้าวเสร็จกลับเลยส่วนใครจะติ๊บอะไรยังไงก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะ
ถามกลับคำได้ไหม ไอ้ห้าคนเนี่ยกินข้าวเฉยๆไม่ต้องมีผู้หญิงไม่ได้เหรอ นี่ไง อ๋อไม่ได้สิ

บางทีไอ้การดื่มเหล้ามันก็จะ ขาดสติ แต่ มันก็เมา

พวกเองรู้แล้วว่ามันจะขาดสติแล้วเองเรียกเขามาทำไม

เหมือนกับเราหิวเราก็ต้องเรียกผู้ชายถูกป่ะ
มื่อไหร่ก็แวะมา แล้วตีเขาด้วยไหมล่ะ หรือให้ผู้ชายตีเรา มดดำไม่ได้
มดดำไม่เคยตีผู้ชายแต่ผู้ชายเนี่ยจับมัดแล้วก็ป้นเอาโทรศัพท์ไปเลย
อยู่ในห้องน้ำอันนี้เรื่องจริงด้วย
อันนี้เรื่องจริงด้วย สองครั้งแล้ว อีบ้า
ย่าฉันอยู่โรงพยาบาลย่าฉัน อยู่ ฉันว่า
ก็สมควรแล้วล่ะพวกเองทั้งสองคนนี่แหละ
ที่แบบว่าม้าผู้บริสุทธิ์ไม่ได้บริสุทธิ์
กินข้าวไงต้องไปเรียกผู้ชายมาคลอเคลียร์
มีบ้าอะไรเพิ่งเล่า อธิบายให้ฟังว่า อธิบายให้ฟังว่าวงการมันเป็นแบบนี้

ก็มันพอกันแหละ โนมันมีเลสกินข้าว

ที่ฉันพูดเมื่อกี้เนี่ยนะก็คือเธอพูดมาถึงขนาดนี้
แล้วเธอไปพูดทำไมว่าไปบอกผู้หญิงทำไมบอกว่า

ถึงต้นต่อคือผู้ชายก็อย่าไปเรียกผู้หญิงสิ

ไปฝึกจิตต่อนั่งสมาธิกับป้าจิอัชราพันธ์ จะได้ ใครจะไปรู้ล่ะ
จะบ้าหรือว่าคนไหนแบบว่า ช่วงหน้ามาคุยเรื่องยายบ้างคุยเรื่องยาย
มันก็ปัดป้องไปเลยทันที บอกว่าบอกว่าหญิงชุดไทยพาไป

โอ้นี่ไง ช่วยไปป่านี้กับยายเขาหน่อย
แทนหมอลักษณ์หมอลักษณ์ไปยุโรปไงเธอตอนนี้
หมอรักไปยุโรปนี่ไง
จะไปบ้านผีเหรอช่วงม้าบุกบ้านผี

มีที่ไหนอะผีขอถามคำ
มนุษย์ต่างดาวมีไหม ไม่มี ไม่มี

จ๋าเขาเลยมาขอเคลียร์ดราม่ากับเจนี่

คือเจนนี่กับกึ้งเขาก็มีปัญหาเลิกลากันไปใช่ป่ะ

การที่เลิกลาไปเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผู้หญิงใหม่คนหนึ่ง

ก็เหมือนกับว่าวุ้นเส้นเนี่ยให้ท้ายกับผู้หญิงใหม่คนนี้

เพราะว่าอย่าลืมว่าวุ้นเส้นกับเจนนี่เขาก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วด้วย
แล้วทำไมถึงได้แบบว่ามามา

ผลปรากฏว่าจ๋าก็โดนไปด้วย
เพราะว่าจ๋าเขาก็เคยเป็นแบบแฟนกับกึ้งอยู่พักหนึ่งใช่ป่ะ
ดังนั้นก็เลยมีโยงดราม่ากันไปกันมาต่างนานา
หาว่าจ๋าเนี่ยก็อยู่ข้างวุ้นเส้นด้วย
คือไม่มีใครอยู่ข้างเจนนี่เลยสักคน
ไปอยู่ทีมวุ้นเส้นเต็มตัวไปป่ะ นางก็เลยตอบมาบอกว่า ก็พอดี
ก็พอมีดราม่าเรื่องนี้นะคะจ๋าก็เลยได้เพื่อนใหม่เต็มเลย
แล้วจ๋าเองก็เลื่อนไปเจอหัวอะไรวะหัวหนึ่งประมาณว่า
คือแบบคือมันตอบอะไรเนี่ยแบบวนเวียนวนเวียนมาก
ซึ่งเวลาดิฉันอ่านเองดิฉันก็ยังงงไปงงมาไม่รู้จะตอบไงเข้าใจ
เลื่อนไปเจอหัวข้อหนึ่งประมาณว่า
เราเลิกคบกันไปแล้วเราก็ตายรายแล้ว
ฟังดีนะ ฟังดีนะนี่มันตอบมาอย่างนี้มีเรื่องนี้ด้วยเหรอ
ที่บอกว่าจ๋าเคยเป็นแฟนเก่ากับชาคิดด้วยไปถึงนู่นอีกใช่ไหม
เราก็รู้สึกว่าช้าก่อนจ๋าก็คิดว่ามันไม่เกี่ยวกัน
จ๋าก็ตายแล้วอยู่ด้วยเหรอหมายถึงอะไรคืออะไร

ไม่เข้าใจว่านี่ก็คืออะไรนางงงนะถามอีกอยากงงก็ถามอีก

เราคิดไหมว่าจะถูกโยงด้วย
จะอยู่เฉยสบายแล้วลอยตัวไปแล้วเนี่ยนะ
จะมาหาเรื่องทำไมล่ะคะก็คือเราไปเที่ยวแล้วก็ไม่ได้ติดตามโซเชียล
พอมีสัญญาณเราก็โพสต์ไอจีเรา
เราก็อัพเรื่องความสนุกของเรา

เราลงรูปแบบนี้มาทุกวันเลยนะ

พอมีประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาก็ผิดเลยคราวนี้
แต่ว่าเขาอาจจะเสพเรื่องดราม่า
หรือเขารู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอย่างนั้น

อะไรชีวิตนี้ โอ้ยเหนื่อยมากจริง ช่างมันช่างมันแล้วจ้ะ

คุณเสียงแหบแต่เด็กหรือเปล่า ตั้งแต่ตั้งแต่รู้จักกันมา
หรือคุณไปโดนอะไรแทงคอมาหรือเปล่า?

ไม่รู้จักครับไม่เคยมี ระเบิดพล่านอีกแล้ว
ช่างภาพชายรักชาย

มโนแจ่มนี่ยุ้ยเรือนไร สกุล

พระเอกหล่อของช่องดังเว้ย

มั่นหน้ามากระงับความอยากกินไม่ไหว

แล้วก็เอาความกล้ามาจากไหนนะคุณชากล้องจ๋า

กับพวกที่หวังจะดังทางรัฐ
กับหนุ่มที่ฉลาดน้อยคือโง่นั่นแหละ

ไม่ใช่แนวสายเสี่ยว

ในวงการบันเทิงก็เลยไม่ขอทำงาน

ทำไมอะถ่ายรูป ง่ายอย่างนี้

กินเขาอะ แม่รู้จักคนนี้ เออเออ
ฉันสนิทป่ะ ไม่บอก เออเออเออ